คุณผู้ชมค่ะโลกออนไลน์เดี๋ยวนี้เนี่ยทำได้ทุกอย่าง
ขายของผ่านเฟซบุ๊กก็ได้ตามหาของผ่านเฟซบุ๊กก็ได้
หรือบางทีจะยกลูกให้ใครผ่านเฟซบุ๊กก็ได้เหมือนกัน ได้เหรอ?
ตอนนี้เป็นประเด็นที่หลายคนถกเถียงกันเลยนะคะเพราะว่ามีหญิงวัยรุ่นคนหนึ่ง
ประกาศผ่านเฟซบุ๊คค่ะว่าอยากที่จะหาคนมารับเลี้ยงแล้วก็อุปการะลูกสาวของตัวเองวัยหกเดือน
ก็เรียกว่าประกาศกันโจ๋งครึ่มผ่านเฟซบุ๊กเลยหลายคนแชร์กันเยอะค่ะว่า
ทำแบบนี้เข้าข่ายค้ามนุษย์หรือเปล่า พันตำรวจตรีสุพจน์สวนสอนตำตำรวจภูธรบ้านฉางจังหวัดระยอง
ก็เลยเรียกตัวผู้หญิงคนนี้นะคะอายุประมาณยี่สิบปีเศษเข้ามาสอบปากคำ
หลังจากที่เธอโพสต์ประกาศผ่านเฟซบุ๊กบอกว่าอยากหาผู้อุปการะลูกสาววัยหกเดือน
คนก็แชร์กันเยอะแล้วก็วิภาควิจารณ์กันว่าเอ๊ะทำแบบนี้ได้เหรอ
ตกลงยกลูกให้กันผ่านเฟซบุ๊กนี้ก็ทำได้เหรอ
การสอบประคำครั้งนี้นะคะก็มีนางสาวสุวิมลน้อยใจลักษณ์
รักษาการหัวหน้าฝ่ายสวัสดิการสำนักงานพัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดระยองร่วมสอบปากคำด้วย
รวมไปถึงครอบครัวที่สนใจรับอุปการะลูกสาววัยหกเดือน
ของหญิงวัยรุ่นคนนี้แล้วก็รับไปเลี้ยงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ก็มาด้วยเหมือนกันมาเข้าพบพนักงานเพื่อให้ปากคำด้วยนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกสมเริกค้ำชูผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรบ้านฉาง
บอกว่าหลังจากที่มีการพูดคุยสอบปากคำแล้วเนี่ย
ทั้งสองฝ่ายก็ยืนยันว่ามีเจตนาดีต่อเด็ก
ฝ่ายแม่ของเด็กเนี่ยนะคะบอกว่าตัวเองมีปัญหาเดือดร้อนทางครอบครัว
ไม่สามารถเลี้ยงดูลูกสาวได้เพราะว่าอย่าร้างกับสามีแล้วก็ไม่มีงานทำ
เลยอยากประกาศหาคนอุปการะเพื่อรับลูกสาวไปเป็นบุตรบุญธรรม
ส่วนฝ่ายผู้รับเลี้ยงเด็กก็มีเจตนาดีเหมือนกันค่ะ
เพราะว่าครอบครัวนั้นไม่มีลูกก็เลยติดต่อขอพบแล้วก็รับหนูน้อยวัยหกเดือนคนนี้ไปเลี้ยง
ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ระหว่างดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย
เพื่อให้เกิดความถูกต้องในการนำเด็กไปอุปการะ
คืออันนี้สอบสวนแล้วถือว่าไม่เข้าข่ายการค้ามนุษย์
ก็ดูจากเจตนาดูจากการพูดคุยแล้วก็เรื่องของการยืนยันหลักฐานต่างๆในการตรวจสอบนะคะ